ข้าวคือความมั่นคงของครัวเรือนและความอุดมสมบูรณ์ของชุมชน
คนโบราณเวลาสร้างมักใช้ท่อนไม้ขนาดใหญ่เป็นเสาเพราะต้องการให้แข็งแรง
ทิศของยุ้งข้าวต้องเป็นมงคลกับเรือนที่อาศัย
คือไม่ตั้งอยู่ทางปลายเท้าของคนที่นอนอยู่ในเรือน
และพื้นของยุ้งข้าวต้องยกให้สูงกว่าพื้นเรือน
เพื่อคารวะต่อเจ้าแม่โพศพ
ลำดับฐานะสูงต่ำของหัวและเท้า
เป็นการถือหัวของชนชาติไทย
ซึ่งมีอิทธิพลในงานศิลปหัฐกรรมชนิดอื่นด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ